ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอุบัติเหตุเศร้าค่ะ
รถกระบะกับรถตู้ชนกันรถกระบะเนี่ยบรรทุกนักฟุตบอลเยาวชนมา
แล้วเด็กนั่งอยู่หลังกระบะแน่นอนไม่ได้มีผ้าคลุมไม่ได้มีแคปอะไรเลยนะคะ
จังหวะชนคือรถกระบะเนี่ยแซงขึ้นมาแล้วเสียหลักเวียงเด็กที่นั่งอยู่หลังกระบะเนี่ยกระเด็นตกถนนไปค่ะ
หลายคนบาดเจ็บแล้วมีหนึ่งคนเสียชีวิตด้วยนะคะ น้องยังอนาคตไกลอยู่เลยอายุแค่สิบสามปีค่ะ ครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเลียบคลอง สิบสาม ตะวันออกที่ ยี่สิบ เขตหนองจอกนะคะ เย็นเมื่อวานนี้
รถกระบะชนกับรถตู้โดยสารค่ะ คนขับรถตู้คือนางปวีนาวันตะเอ็มซีอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ
ใต้ท้องรถตู้มีร่างเด็กชายอนุชามะเล็กหรือว่าน้องเซนวัยสิบสามปีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ใกล้ใกล้กันมีกระบะสี่ประตูสีน้ำตาล มีนายสุพจน์สารหิมวัย สามสิบแปด ปีเป็นคนขับ
บรรทุกเด็กชายอายุ สิบถึงสิบห้า ปีมา สิบห้า คน จะไปแข่งฟุตบอลย่านถนนเลียบคลอง สิบสี่ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าพอรถเสียหลักเนี่ยมันก็เหวี่ยงเด็กลงกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บกันไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูก็รีบนำตัวเด็กๆส่งโรงพยาบาลเวชการุณรักษ์ สิบสี่ ราย
แล้วก็น้องเซนที่เสียชีวิต
คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ยังมีเด็กอีกคนนึงที่เสียชีวิตระหว่างนำส่งด้วยค่ะคือเด็กชายอนุชานาหนองบัววัยสิบสองปี
เท่ากับว่าเหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตไปทั้งหมดสองศพเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งศพคือเด็กชายอนุชาชื่อเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลก็คือเด็กชายอนุชาเหมือนกันแต่คนละนามสกุลค่ะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปดูถนนที่เกิดเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมถนนเนี่ยเป็นถนนสองเลนด้านข้างติดกับลำคลอง
ยังคงมองเห็นร่องรอยการเฉียวชนเห็นรอยการเบรกของรถตู้ที่ยาวกว่าห้าสิบเมตร
แล้วก็เจอรองเท้าฟุตบอลซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของเด็กที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตตกในที่เกิดเหตุอยู่เลยนะคะ
ถามคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า เย็นเมื่อวานเขาอยู่ในบ้าน อยู่ๆได้ยินเสียงดังโครม
รีบวิ่งออกมาดูกับพี่สาวเลยค่ะก็เห็นว่ารถชนอยู่หน้าบ้านเขาเลย
พอวิ่งไปดูเห็นว่าเป็นรถตู้กับกระบะชนกันสภาพยับเยิน
โดนเศษจากรถกระบะทับอีกหนึ่งคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือระงมเลยค่ะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถตู้เล่าให้ฟังนะคะว่า
มองเห็นแล้วเห็นแต่ไกลเลยว่ารถกระบะขับมาด้วยความเร็วในเลนสวน
แล้วก็แซงรถยนต์คันหนึ่งออกมาคนขับรถตู้ดูแล้วเห็นท่าไม่ดี
ก็พยายามกดเบรกในระยะไกลคือเบรกตั้งแต่ประมาณห้าสิบเมตรอะค่ะ
กระบะคันนั้นก็พยายามที่จะเบี่ยงกลับไปในเลนเดิมของตัวเองอย่างรวดเร็ว
แต่ด้วยความที่พอออกมาเร็วแซงออกขวาแล้วเหวี่ยงกลับเร็วเนี่ยค่ะ
ด้วยแรงเหวี่ยงมันทำให้รถเสียหลักเนี่ย
พอเหวี่ยงเร็วปุ๊บรถเสียหลักเลยกลายเป็นว่าเสียหลักตกลงไปข้างทาง
แล้วก็เหวี่ยงเด็กลงจากรถไปหมดเลย
เมื่อวานตอนที่หนูได้ยินเสียงหนูก็วิ่งออกมาเลย
วิ่งออกมาคนแรกเลยตอนนั้นไม่เจอใครเลยเจอแต่ผู้บาดเจ็บ
นอนอยู่บนถนนเต็มไปหมดคนหนึ่งขาติดอยู่ตรงล้อรถ
แล้วก็ต้นพุษาอีกคนนึงนอนเจ็บอยู่โดน เศษรถด้านหลังกระบะทับอยู่
หนูก็เลยยกตรงนั้นออกให้น้องก่อนแล้วก็เรียกให้น้องมีสติ
มีน้องคนนึงที่เหมือนกับว่าเขาไม่หายใจแล้ว
แล้วกู้ภัยที่บ้านเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาก็มามาได้ทันเวลา
เขาก็เลยช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ผัดกันปั๊มไปปั๊มมา
น้องก็ไม่ฟื้นนะคะแล้วก็เลยมีรถกู้ภัยมา
ก็เลยพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
บรรยากาศที่งานศพของน้องที่เสียชีวิตน้องเซนนะคะ
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะน้องเนี่ยเป็น นับถือศาสนาอิสลามนะคะ
ครอบครัวก็ต้องรีบนำร่างไปฝังตามพิธีก็คือภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง

นายทองฮวดนาหนองบัวพ่อของน้องเซนเล่าให้ฟังค่ะว่าเขามีลูกสามคน
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นฝาแฝด
เย็นเมื่อวานเขากำลังทำงานอยู่นะคะก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา
บอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิต

เขาบอกที่ทำงานบอกขอออกมาด่วนเลย
แล้วก็ไปโรงพยาบาลจะดูให้เห็นกับตาที่โรงพยาบาลน้องจอก
ไปถึงก็เจอศพลูกจริงค่ะ
ถึงได้เชื่อว่าน้องเนี่ยไปแล้วนะคะ
ส่วนแฝดพี่ที่ชื่อว่าน้องสันค่ะได้รับบาดเจ็บ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกจะได้รับลูกจะจากไปเร็วขนาดนี้
ไปทำงานตอนเที่ยงวันยังให้เงินลูกทั้งสองอยู่เลยค่ะ
ส่วนการเดินทางเนี่ยคอยเตือนลูกเสมอแล้วว่าให้ระมัดระวัง
ทุกครั้งที่เดินทางไปพร้อมกับทีมฟุตบอลก็เตือนเสมอ
แต่ไม่ได้ห่วงอะไรมากเพราะเห็นว่ามีโค้ชมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่
อยากให้โค้ชกับคนขับรถออกมารับผิดชอบด้วย
ตรงนี้ค่ะคือจุดที่น้องเซนเสียชีวิตนะคะ
เขาออกไป ไม่มีคนโตญาติ

ทุกคนแหละครับทำใจไม่ได้หรอก
คือพ่อบอกว่าก็เตือนลูกให้ระวังตลอดแต่ว่า เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

คือมันระวังอะไรไม่ได้จริงคือต่อให้เกาะแน่นมันมันก็ร่วงอะค่ะ
เป็นเรื่องที่เราพูดกันอยู่ตลอดนะครับ

เรื่องการนั่งท้ายกระบะในลักษณะที่ไม่มีหลังคงหลังคาอะไรป้องกันใช่ไหม

แรงเหวี่ยงเกิดขึ้นเนี่ยคนที่นั่งอยู่ข้างท้ายเนี่ยมันตกลงไปหมด
คือจริงแล้วเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้คนนั่งนะถ้าไม่มีไม่มีแคปไม่มีอะไรแบบหลังคาชัดเจน
สุดท้ายแล้วก็ต้องอนุญาตกันใช่ไหมฮะ เด็กชาย เจษดานะฮะน้องรอซ
อายุสิบสามปีเป็นหนึ่งในผู้ที่นั่งหลังรถกระบะแล้วก็รอ

บ้าน วันเกิดเหตุน้องกับเพื่อนแล้วก็สตาร์ฟโค้ชนะครับ
กำลังเดินทางไปแข่งฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องที่สนามแห่งหนึ่งย่านคลองสิบสี่นะครับ
มีโค้ชสองคนมีเพื่อนนักฟุตบอลสิบห้าคนรวมแล้วเป็นสิบเจ็ดคน
คนนั่งกระบะหลังโค้ชทั้งสองคนกับเพื่อนอีกห้าคนนั่งอยู่ในห้องผู้โดยสาร
ตอนที่ถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะขับแซงรถเก๋งคันหนึ่ง
แล้วไปเจอกับรถตู้ที่วิ่งสวนมา
ก็เลยพยายามหักหลบจนเสียหลัก

วันนี้เขาก็ตั้งใจมาร่วมพิธีละหมาด
ตามศาสนาอิสลามให้กับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
กำลังจะไปอุ่นเครื่องกัน แล้วก็ตรงตรงถึงเลยเลยสุเหร่าไปหน่อย ก็มีรถอยู่ข้างหน้า เขาก็กำลังจะขับแซง แล้วก็กำลังแซงแล้วก็มีรถรถตู้สวนมาเขาก็เลยหักหักเข้าใน
แล้วก็ไปชนกับต้นไม้แล้วก็รถเสียหลักก็ไปชนกับรถตู้ด้วยครับ
มันมองไม่เห็นนะครับมันไวมาก
นั่งกันมาทั้งหมดสิบสิบคนข้างหลังใช่ไหมครับ

ข้างหน้าอีกเจ็ดคน
โค้ชสองแล้วก็เด็กห้าคนครับ

ตอนนี้อยู่ที่สอนอนหนองจอกนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจก็ตั้งข้อหาคนขับรถกระบะในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับรถยนต์นะคะว่าถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า
เพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
ทีมข่าวเราพยายามติดตามแล้วก็ติดต่อไปทางคนขับรถตู้แล้ว
แต่เขาบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่ายังตกใจอยู่

มีอาการบาดเจ็บสาหัสสามรายด้วยกันค่ะ
คือผมเข้าใจนะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ทุกคนที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกของหลานเขาเนี่ย
คุณต้องระวังแบบเต็มที่สุดนะฮะ

อย่างนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยลูกเขาเจ็บลูกเขาตายไปเนี่ย

คือจริงถนนสองเลนมันแซงไม่ได้นะคะ